ไล่ตามรถจักรยานยนต์ของผอโรงเรียนคนหนึ่งที่ขับอยู่

จากนั้นคนร้ายนะประชิดเลยคุณ

ได้เงินในกระเป๋าไป แปดพัน บาทนะครับ

จักรยานยนต์ที่คนร้ายขี่มา น่าจะไปขโมยมาก่อนหน้านั้น

โอ้โหภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะฮะ

เดียวผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไปทันทีนะครับ
โดยเรื่องนี้นายวิทยาเขียวทองภูมิในการโรงเรียน
ห้วยไร่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพมันจาคีรี

ก่อเหตุครับกระชากระเป๋าภรรยา
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเขามาด้วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกโรงพยาบาลมันจาคีรีนะครับ
ในกระเป๋าของภรรยามีเงินสดประมาณ แปดพัน บาท

หลบหนีไปทางอำเภอชนบทอย่างรวดเร็ว
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้แวบเดียวนะฮะ
จากโรงพยาบาลนะครับเพื่อจะมาซื้อกับข้าวนะครับ ก็พอมาถึงจุดนี้กระชากกระเป๋านะครับ ก็กระชากเสร็จก็เขาขับตรงไปตรงนู้นเลยครับขับก็ผ่านไปที่อำเภอเลี้ยวขวาไปอำเภอชนบทนะครับเราเราตามไม่ทัน เออนะครับผอ.

นะขี่รถจักรยานยนต์กวดให้ทัน
มันกวดไม่ทันจริงนะครับ

ภูมิกับการสพมันจาคีรีนะครับเปิดเผยว่า

ออกหมายจับบุคคลต้องสงสัยในข้อหาวิ่งราวทรัพย์
เบื้องต้นสืบทราบว่าผู้ต้องสงสัยอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอชนบท
แล้ววันนี้จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพราะว่าตอนนี้ได้ภาพจากกล้องมาหลายภาพหลายมุมแล้วนะ
เป็นการหาเบาะแสแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติม
ในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
ตำรวจคาดการณ์ว่าคนร้ายรายนี้ เป็นคนร้ายคนเดียวกัน
กับที่มีผู้เสียหายอีกคนเข้าแจ้งความไว้ที่สพชนบท
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ผู้เสียหายก็คือนางสาวมะลิวัลจำปาเทศอายุ สามสิบเอ็ด ปี
แจ้งความไว้แบบนี้บอกว่าถูกคนร้าย
ขโมยรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวไปก่อเหตุ
โดยนางสาวมะลิวัลพร้อมด้วย ขออภัยฮะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ญาติญาติพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปยังวัดศรีสุมังคละที่ตำบลชนบทอำเภอชนบทเนี่ยนะครับ
บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่คนร้ายนะฮะ
ขโมยรถจักรยานยนต์ของเธอไป
จอดไว้ตรงประตู กำแพงข้างวัด แบบนี้มันจอดหัน หน้าไปทาง ไหนคันนี้
แล้วคนร้ายพอขโมยไปแล้วนะ หายไปก่อนหน้านั้น
แล้วก็เอามาจอดคืนไว้ที่เดิม เอามาจอดคืนไว้ที่เดิมนะครับ
แต่สภาพถูกถอดแผ่นป้ายทะเบียนออก
แล้วก็ถอดกระจกมองข้างออกทั้งสองด้านเลย
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของทางวัด
ก็พบว่าคนร้ายนำรถจักรยานยนต์

ในช่วงประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนั่นแหละนะครับ
ก็คือเช้ามาขโมยไปเอาไปก่อเหตุที่อื่น
แล้วก็เที่ยงคืนน่าจะเอามาคืนนะครับ
ชาวบ้านต่างยืนยันว่าคนร้ายก็คือนายโหน่งอายุประมาณสามสิบปี
คนร้ายรายนี้มีประวัติเสพยาเสพติดจนหลอน
ก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยในพื้นที่หลายครั้ง
ถูกตำรวจสพชนบทจับก็หลายครั้งแล้วนะฮะ
ก็ตรงกับภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นำมาให้ชาวบ้านหรือว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย

ตำรวจจะเร่งสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยาหลักฐาน
หากพยานหลักฐานยืนยันแน่ชัด
โจรรายนี้คือนายโหน่งที่ทั้งก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์
และก่อเหตุไปกระชากระเป๋าของเมียผอ.
ตำรวจก็จะขอสารออกไม้จับในข้อหารักทรัพย์ด้วยนะครับ